สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ

วันนี้มาพร้อมกันสดๆเลยนะครับ ทางไทยรัฐสปอร์ตนะครับ
ก็ต้อนรับแฟนๆด้วยที่ดูอยู่ทาง เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็มี TikTok ด้วย
อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็วันนี้เราจะคุยกับสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
วันนี้เฮียต่ายนะครับอยู่กับเราแล้วนะครับในฐานะนายกสมาคมนะครับ
คุณนิพนธ์ชวลิตมนเทียนแล้วก็มีอุปนายกด้วย
มานิตวัฒนศาสตร์นะครับก็จะอยู่พูดคุยกับเราก็แน่นอนแหละครับ
มันมีประเด็นมาที่จะบอกว่ามันถึงขั้นที่จะเป็นข้อพิพาทไหม
ผมว่ายังไม่ถึงจุดนั้นนะครับแต่แต่ว่าถ้าจะบอกว่าไม่มีปัญหาเลย
มันก็อาจจะไม่ใช่ก็คงจะต้องมาคุยกันถึงต้นต่อปัญหาก่อน
โครงสร้างของสมาคมกีฬาบาสเก็ตบอลรวมถึงหลังจากนี้เนี่ย
เมื่อมันเกิดการ ตั้งหลีกขึ้นมาของสมาคมกีฬาบาสเก็ตบอลเองเนี่ยนะครับ
มันจะมีทิศทางเป็นยังไงกันต่อเพราะว่าอีกหลีกหนึ่งก็ยังดำเนินต่อกันไป
แต่เอาอย่างแรกเลยครับวันนี้ก่อนที่คอมเมนต์จะเข้ามานะครับ
แล้วก็มีคำถามอะไรก็ฝากกันเข้ามาได้เนี่ยอยากให้อาตายเล่าถึงบทบาทของสมาคมกีฬาบาสเกตบอล
ถ้าเปรียบเทียบอย่างเหมือนพวกกีฬาอื่นเนี่ยอย่างฟุตบอลมันก็จะมีฟีฟ่าเป็นสหพันธ์กีฬาฟุตบอล
ของบาสเก็ตบอลมันก็มี ครับ โครงสร้างมันเป็นไงครับ
การทำงานของสมาคมกีฬาบาสเรา คล้ายกัน คล้ายกันนะครับ คือ
บาสเกตบอลเนี่ยจะมี มีสหพันธ์ บาสเกตบอลนานาชาติ ครับ
นะครับ ฟุตบอลเขาเรียกฟีฟ่านะฮะ อ่ ใช่ครับ
บาสเกตบอลก็คือฟีบ้า ฟีบ้าอายุ เมื่อปีที่แล้วอายุ เก้าสิบ ปีแล้ว
ครับ อายุเกี่ยวข้องไงก็คือเป็นกีฬาที่กีฬายอดนิยม
แล้วมีสหพันธ์ที่ชัดเจนมานานถึง เก้าสิบ ปี นะครับ ตรงนี้
มันเป็นตัวบ่งบอก แล้วก็กีฬาประเภทนี้เนี่ย
จัดอยู่ว่าเป็นกีฬาที่ทั่วโลกประเมินกันเนี่ย
มีความนิยมเป็นอันดับห้าของโลกนี้หนึ่งในห้าเรียกหนึ่งในห้าดีกว่า
นะครับ บางทีก็เคลมมากกว่านั้น บางทีกีฬาอื่นก็เคลมอย่างนั้น
แต่จากการประเมินเนี่ยคือหนึ่งในห้าของโลกแน่นอน นะครับ
มีชิงแชมป์เอเชียอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นกีฬาสากล ที่ทุกมหกรรมกีฬา
จะต้องมีนะครับซีเกม เอเชียนเกมโอลิมปิกยูธโอลิมปิก นะครับ
สามสามมั่งห้าห้ามั่งหรือมีทั้งสองประเภทนะครับ โครงสร้างเป็น
ยังไงกลับมาที่เมืองไทยนะครับ หนึ่งประเทศ หนึ่งองค์กรชัดเจน

สมาคมเต็มๆเลยนะครับ สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย
ครับที่เราจะต้องเป็น member คุณสมบัติครบถ้วน สมาคมทำอะไร
บ้างนะครับ สมาคมมีหน้าที่ดูแลบาสเกตบอลในประเทศไทย
เราดูบาสห้าห้า ห้าห้าก็บาสเต็มสนามนั่นนะตอนหลังก็นิยมมากก็มี ครับ
บาสสามสามเข้ามา นะครับ ทั้งชายทั้งหญิง นะครับทั้ง ใช่ครับ
เล่น อาชีพ สมัครเล่นเป็นยังไง สมัครเล่นก็ก็แข่งกีฬาแห่ง ครับ
ชาติ อะไรเยาวชนแห่งชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทยสมัครเล่น นะครับ ทีม
คราวที่ กีฬาบาสเกตบอลเนี่ยได้รับการบรรจุ เป็นกีฬาอาชีพประเภทที่ สิบสาม ประเภททีมที่ ห้า
ครับผมขอคุยถึงท่านนายกสุรศักดิ์ จีนวัฒนานะครับ
ทีมหญิงไปคว้าเหรียญทอง ที่ซีเกมที่จาการ์ตา
ครับ ทีมชายได้เหรียญเงินชิงกับฟิลิปปินส์นะครับ
ก็เลยบรรจุตั้งแต่นั้นมาเราก็มีมีลีกที่เป็นอาชีพอยู่ในพรบกีฬาอาชีพ ครับ
ซึ่งในนั้นเนี่ย ความเข้าใจทั่วไปเนี่ย คล้ายๆว่าสมาคมไม่เกี่ยวจริงๆเนี่ยเราต้องดูแล
แล้วลีกมันเริ่มปีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สมาคมก็เป็นคนจัดอยู่
แต่ด้วยปีห้าแปดมันมี ปัญหาเราก็เลย ผู้จัด
ถือว่าโดยหน้าที่เราต้องดูแลทั้งหมด นะครับ อ่า
ครับ นี่เป็นเหตุผลว่า เรื่องราวที่ เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้

คือต้นต่อปัญหาแล้วกันนะครับโอเคจะเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่ออะไรก็ว่ากันไปแต่คน

วงการบาสก็รู้กันว่าเปลี่ยนผู้จัดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
เอางี้ดีกว่าถ้าในแนวทางคือ
ถ้าดูทั้งบาสสมัครเล่นนะหรือว่าพวกกีฬาเป็นเลิศที่เป็นที่เป็นทีมชาติเนี่ย ครับ
เราทราบอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นฟุตบอลก็เป็นอย่างนั้น
ก็ส่งแข่งทีมช่องทีมชาติอะไรไป
แต่ว่าเส้นของกีฬาอาชีพส่วนใหญ่ถ้าเป็นยุคนี้
เวลาไปเล่นทีมชาติมันก็ต้องใช้นักกีฬาอาชีพ
คราวนี้ลีกอย่างพวกอาชีพเนี่ยปกติจัดเองก็ได้
หรือว่าถ้าเรามีฝ่ายจัดการแข่งขันที่เราคิดว่าเขาจัดได้ดี

ใช้คำว่าเหมือนเซ็นอนุมัติแล้วกันให้เข้าใจง่าย
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มซะว่าจัดกันเองจนปี
ถึงมีการเซ็นถูกไหม ให้ ครับ

เราก็ประคองตลอดเราถือว่าเราเรารับรอง
เราประคองตลอดประคองลีกนี้มาตลอด

มาปี หกสี่ แล้วกัน ปี หกห้า เนี่ย
ก็มีมีปัญหาเยอะนะฮะปัญหาเยอะ

เนื้อหาหลายเรื่องต่างๆเนี่ยเอ่อ
เขาจะมีคณะที่สอบสวนข้อเท็จจริงอะไรของเขาหมดเลย

ผิดอะไรบ้างผมถือว่ารวมๆมาว่าผิดแล้วกัน
นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับว่าลีกเนี่ยไม
ไม่มีความตั้งใจ
หรือเพียรพยายามที่จะแก้ไขปัญหา

แล้วก็ส่ง ส่งเรื่องมาทางที่ ที่สมาคมเนี่ย

ผมจำได้มันเหมือนมีหนังสือมาใช่ไหม

ผมก็พยายามสมาคมเนี่ย

เป็นสมาคมแห่งประเทศไทยก็

ตั้งข้อหาสมาคมแห่งประเทศไทยเลยนะครับว่า

เหมือนคล้ายๆเรามีผลประโยชน์ กับเขา

เราก็ปฏิเสธแล้วเราก็ถูกสอบสวน
อาจารย์เป็นคนทำเรื่องไปใช่ไหมครับ ครับ
ผมเสริมท่านนายกนิดหนึ่ง
คำว่าเอ่อเราเข้าไปเอ่ออุ้มที่ท่านนายกใช้คำนี้
สามารถไปตัดสินในลีกนั้นได้
เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเจ้าที่ทางเทค
นิคเจ้าที่ทาง stat ดูแลเรื่องสถิติต่างๆเนี่ย เราซึ่งขึ้นทะเบียนกับเรานะครับ
เอาเฉพาะที่ขึ้น ทะเบียนกับเรา เราก็อนุญาตให้เขาไปทำหน้าที่ในนั้นได้ เข้าใจครับ ครับ
นักกีฬา ก็ สามารถไปเล่นได้ นักกีฬาที่ผมพูดถึง
นักกีฬาของสโมสรที่เป็นสมาชิก ของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้เข้าไปอนุญาตโดยตรงแหละครับ
เขาก็ว่ากันไปว่าใครไปสมัครแข่งขันก็ก็ก็ว่ากันไปนะครับ
จนตั้งแต่ ห้าแปด เรื่อยมาจนถึง หกห้า อย่างที่ท่านนายกเรียนแจ้งก็คือว่า
เราก็สนับสนุนในในลักษณะเนี้ยมาตลอด
แล้วก็มันจะมีเรื่องของ อ่า การโอนย้ายนักกีฬาระหว่าง ประเทศครับ
นักกีฬาต่างชาติที่จะเข้ามาเล่นในลีกไทยต้องมีที่มาที่ไป
เข้ามา เล่นก็ต้องขึ้นทะเบียนว่า มาเล่นกับทีมอะไรอ่า ครับ ครับ
โดยต้นทางเขาก็ต้องแจ้งมานะครับ
และถ้าจะออกจากลีกเราไปเล่นต่อที่ประเทศอื่น

อันนี้มันเป็นหน้าที่ของของสมาคมโดยตรงอยู่แล้ว อ่า
เราเราก็ทำหน้าที่เหมือนเหมือนในทะเบียนโอนย้ายนี่แหละ นะครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เราก็ออกไปก่อนแล้วเราก็ไปไปเรียกเก็บจาก
ทางฝ่ายจัดที่ เรามอบ ลายเส้น ไป อ่า ฝ่ายจัดหรือทีมอะไร ที่ที่ เกี่ยวข้อง

ครับ ครับ อันนี้ก็เสริม จากที่ท่าน นายก เออแต่ว่า แต่ข้อผิดก็คือเขาไม่ทำ

เขาเขาไม่ยอมทำนะครับ

คือทำไม ทำไมผู้เล่นต่างชาติจะต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็ต้องมี เข้าระบบหมด
เพราะเพราะเพราะว่าคืออย่างเงี้ย มันมีมันมีความผิด อยู่หลายด้าน
ในเรื่องการทำสิ่งที่ไม่ดี ของผู้เล่นต่างชาติ
นะครับ เขาจะมีการลงโทษ เขาจะมีการแบน นักกีฬาครับ
เช่นยกตัวอย่างว่าไปเบี้ยวสัญญาของสโมสร ในกีฬาอาชีพของแต่ละประเทศหรือแต่ละลีกเนี่ย
เพราะว่านักกีฬาพวกนั้นจะไม่ไม่ไม่ถูกแบนเหมือนกับไม่ถูกกำราบ
เขาสามารถวิ่งไปวิ่งมาเล่นที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไปทำพฤติกรรมแย่ๆอย่างนั้น
ผมไม่ได้บอกว่าพฤติกรรมอะไรบ้าง แต่ถือว่าผิดก็แล้วกัน นะครับ อ่าโอเค
ตรงนี้ผิดแต่นี้พอไม่ทำตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นลีกที่เรายังรับรองอยู่
สมาคมรับผิดชอบหมดเลย หรือแม้แต่ไม่รับรองผมก็ยังรับผิดชอบอยู่
สมาคมยังรับผิดชอบอยู่ รู้ไหมโทษมันคืออะไรมั่ง
ปรับเริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย สวิสฟรัง จนไปถึง หนึ่งหมื่น สวิสฟรัง
ถ้าซ้ำอีกหนึ่งแสน นะครับแล้วสูงสุดเนี่ย
จำไม่ได้ว่า สมาคมแห่งประเทศไทยล้มละลายครับ
ถ้าเราไม่จ่าย หรือไม่ทำตาม

สิ่งที่เขาบัญชามาหรือให้เราทำอะไร
แล้วถ้าเราไม่ทำ ไม่ทำตามตามข้อบังคับ ครับ
ไม่ทำตามธรรมนูญหรือไม่ทำตามมาตรการของเขา
แย่แย่แย่แย่ เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่
ครับกฎ เกณฑ์ในลักษณะนี้มันไม่ใช่มีแค่บาสเกตบอล เช่น
ครับ ครับเราก็เห็นในหลายชนิดกีฬาก็มีเห็นตัวอย่างขออนุญาต เอ่ยถึง
ก็คืออย่างฟุตบอลเนี่ย ก็มีปัญหาประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นมาตลอดนะครับ ครับ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ในประเทศใหญ่ๆบางทีก็เกิดความผิดพลาดในตรงนี้
นะครับก็มีไม่ไม่ขอไม่เอ่ยชื่อประเทศแล้วกันเดี๋ยวจะ มีปัญหา
แต่ว่ามีในเอเชีย เอ่ยเอ่ยได้นะเอ่ยได้นะ เพราะว่าคือคืออย่างนี้ ผมยังไปถึงตรงนั้น ครับครับ
ตอนนี้ที่เราออกประกาศทุกทุกทุกฉบับไปอะ เราออกตามธรรมนูญ ตามข้อบังคับ
ลีกนี้ มีปัญหาไม่รับรอง มันก็มาหนึ่งสองสามสี่ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่
สิ่งที่เกิดขึ้น คือประเทศไทยเนี่ยจะถูกแขวน การถูกแขวนคืออะไร? ครับ

นี่คือสิ่งที่สมาคมขอเรียนชี้แจงว่า
อันนี้ผมน่าจะเข้าใจแล้วก็แฟนให้ดูก็น่าจะฟังแล้วเข้าใจตาม
แต่คราวนี้ เอกสารก็ยืนยันว่าส่งไปเรียบร้อยถึงกกทก็ให้รับทราบแล้ว

ถึงท่านพิพัฒน์แล้วเรียบร้อยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จุดสำคัญที่สุดก็คือว่าคนก็คงตั้งคำถามสงสัยว่าเฮ้ยถ้า ครับ
เกิดว่ามันมีปัญหามาอย่างยาวนานซึ่งโอเคอาจจะพูดได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจว่าจะต้องมาแก้ปัญหา
เพราะว่าจริงแล้วอาจจะเคลียร์กันตรงนั้นก่อนไหม
เพื่อที่จะให้มันผ่านงบประมาณในการจ่ายของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มแล้ว
ตามพรบกีฬาอาชีพ ถูก
อันนี้ในมุมในมุมผมนะอันนี้ถามบางคนไม่รู้เพราะว่าในฟุตบอลเนี่ยมันไม่เกิดครับเอตา
เสร็จปุ๊บเนี่ยเงินสนับสนุนของการกีฬามันมันก็ยังมีอยู่
รายการนี้ต้องหยุด

ห้ามส่งบุคลากรไปยุ่งเกี่ยวกับเขา รวมทั้งทีมชาติ ด้วย อา

โอเค ยุโรปเรียบร้อยมาก
เอเชียตะวันออกพวกจีนพวก ญี่ปุ่น เกาหลีทุกอย่างเขา clear cut หมดแล้ว ญี่ปุ่น เกาหลี
แล้วเชื่อไหมว่าญี่ปุ่นก็เคยถูกถูกถูกถูก suspend สองปีอะ
มันถูก เขาเรียกว่า ไม่รับรองดีกว่านะครับ
บางทีผมพูดพูดภาษาไทยแล้วมันจะภาษาอังกฤษแล้วมันจะหนัก
เพราะว่าทีมชาติเนี่ยเวลาไปเล่นลีกที่เขาไม่รับรองแล้วเนี่ย
เพราะว่าเวลาเราจะส่งไปแข่งนานาชาติเนี่ยเราจะต้อง line up ชื่อไป พอชื่อมันขึ้นเดี๋ยวนี้ระบบไอ้ไอ้การบันทึกเนี่ยมันชัดเจนมันขึ้นใน stat ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมจะไม่มีทีมชาติไปเล่น ใน คนที่ไปเล่นกับลีกนั้นนะครับ กลับมาที่ตรงคำบัญชาของครับ อืม
ฟีบ้า ก็เลยให้ว่า ถ้ากันนั้นเนี่ยยังไงเมื่อไม่รับรองลีกหนึ่ง
ชิงแชมป์ เอเชีย แล้วก็ชิงแชมป์โลกถ้าเราไปถึง คล้ายๆกับระบบของฟุตบอล ครับ
ฉะนั้นฉะนั้นลีกที่จะเป็นทางการต่อไปวันนั้นที่เราแถลงข่าวไม่ทราบไปด้วยหรือเปล่าคุณไม่เห็นนะ ครับ
ชัดเจนมาส่งคลิปมา ว่ารายการนี้เป็นรายการที่เขารับรอง
เป็นรายการที่เป็นทางการ เป็นรายการที่จะต้องส่งไปแข่ง
คือชัดเจนแล้ว พอจัดขึ้นมาปุ๊บทำไมต้องจัดในช่วงเวลา
จะมีคำถามว่าทำไมต้องจัดในช่วงเวลาเดียวกัน
เพราะอย่าลืมว่าการที่เราไปห้าม ผู้เล่นดีๆทั้งหมดเนี่ยเขาก็เสียโอกาส ครับ
ผมใช้คำว่าทุกกระเบียดนิ้วเลย เพื่อเป็นหลักการเป็นมาตรฐานของประเทศที่บาสมันเจริญแล้ว
เขาพยายามยกระดับบาสไทยให้มันเจริญนะครับโดยที่อยู่ในกรอบทุกอย่าง นะครับ อืม
ฉะนั้นมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนไม่รู้จะไม่เอ้ยแกล้งเขาหรือเปล่า นะครับ มาออก
ใช่อันนี้ต้องยอมรับว่ามันก็มีคำถามเข้ามาเพราะว่าถ้าเรากำลังจะบอกว่ายุคก่อน
มันก็บูมอะไรมากคือมันก็เลยกลายว่าตรงนั้นมันก็เป็นโครงสร้างนี้มาตลอด
จนกลายว่าคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วถ้าสมาคมเอามาจัดการเองเนี่ยมัน
มันจะโอเคระดับไหน อันนี้คนตั้งคำถามแน่
ครับ ต้องดีครับ ดีชัดเจนคือคือเราก็ไม่ได้เคลมอะไรเยอะนะครับ
แน่นอนครับนักกีฬาดูได้ นักกีฬาที่มันมีอนาคตเล่นระดับ คนไทยที่เล่นในนี้ทั้งหมดเนี่ย
อยู่ระดับที่เรียกว่า ระดับสูงทั้งนั้นน่ะผมผมคุยอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
แล้วก็มันจะเป็นลีกที่เป็นมาตรฐานนะครับ ปีนี้เราอาจจะเริ่มที่ แปด ทีมก่อนเพราะ
ปีหน้าเรามีโครงการว่าจะขยายเป็นสิบ แล้วก็มีการขึ้นชั้นตกชั้น
ลีกเดิมไม่มีตกชั้นนะครับ ในลักษณะกีฬามัน ทีมที่อยู่ท้ายตารางก็ก็เล่นไปอย่างนั้นแหละไม่
ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่มีการตกชั้นฟุตบอลยังมีตกชั้น
ทุกอย่างมันต้องมีมีขึ้นชั้นตกชั้น เพื่อให้มันมีการแย่งกันแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับ
ทีมที่ทางสมาคมคัดมาเนี่ยอย่างที่หนึ่ง โครงสร้างของทีมเจ้าของทีม นะครับต้องดี
นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่ามีการทับซ้อนกัน
ครับ ตรง นี้ตรงนี้ผมเคลียร์คัดตรงนี้แหละครับ ไม่ใช่ว่า ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้น
มีการไปแกล้งหรืออะไรทั้งนั้น มันเป็นไปตามคำบัญชาของ
ฟีบ้าทุกประการครับ อ่าคราวนี้นักกีฬา โอโอเคอาจจะมีบาง
ส่วนตรงนั้นเนี่ยมาอยู่ในหลีกนี้ถูกไหม อ่าแล้ว ส่วนที่ ครับ ลีกไหนฮะลีก
ของสมาคม ใช่เดี๋ยวสมาคมคราวนี้ผมก็ขออนุญาตพูดแล้วกันนะ
มีโอกาสมาเล่นทีมชาติเพราะว่าหลีกนั้นเนี่ยคือมันไม่รับรอง
นะครับ ใกล้ๆอย่างเอเชียนเกมเนี่ย คนที่เขารู้ว่าเขาต้องติดทีมชาติเขา
พอจะรู้แล้วล่ะเขาก็จะไม่ไปเล่น แต่อนาคตต่อไปเมื่อเมื่อ
ลีกนี้ ถ้ามันจบ จบไปเป็นลีกธรรมดา ไม่ได้เอางบของ ของการกีฬาฝ่ายอาชีพ
ไปมันก็ไม่ข้องเกี่ยวกับตรงนั้นแล้วเขาเป็นอิสระที่เขาจะจัดก็ได้
ก็ต้องไปหาเงินมาจัดจากภาคเอกชนเอง อะอันนี้ก็เขาจัดไปผมเข้าใจถ้าเพราะในมุมนี้ตอนอ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นต้องให้เขาจัดละ
นี้เนี่ยลีกของสมาคมกีฬาบาสเก็ตบอลที่จัดเองเนี่ยคือกลายว่างบส่วนนั้นยังยังไปลงฝั่งนั้น
แต่ว่ายังถูกระงับอยู่นะเดี๋ยว ต้องตรวจ สอบกัน อาจจะกลับมาฝั่งนี้อะไรผมไม่แน่ใจ ครับครับครับ
ในปีนี้เรายืนยันว่าเราใช้งบประมาณของสมาคมแล้วก็ ที่หา จากส ปอนเซอร์ ตอนนี้ณเวลานี้เราไม่ได้แล้วก็สปอนเซอร์ แต่สปอนเซอร์เยอะ ที่มาเติมให้
โดยที่ลายเส้นก็คือเฮียตายก็ต้องรับรองดูแล
เรื่องงบอะผมไม่ได้มองเลยปีนี้
เพราะคนก็จะบอกว่าเฮ้ยอยากจะไปดึง งบมาจัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมไม่ได้มองว่าใช่ไม่
ไม่เลยคนคนละประเด็นกันละ เป็นต้องบอก
ว่าเป็นเคสที่เราก็ไม่ได้ นึกมาก่อน
ลายๆอย่างมันเดินไปไปแล้ว เรียนตามตรงว่า สมาคมมีแผนงาน ว่าเราจะเสนอของงบตัวนี้กับกกทเราจะเริ่มในปีหกเจ็ด ใช่
ใช่ใช่เราเราวางไว้อย่างนั้นเสร็จ แต่เมื่อมีคำสั่งของฟีบ้ามาแผนต้องถูกปรับหมดเลยเขา ครับ
สั่งให้เราจัดในปีนี้ เพราะว่า ทีมที่ชนะเลิศในปีนี้ซึ่งเขาให้สิทธิ์เนี่ย
ต้องเรียนก่อนว่าตั้งแต่จัดมาโดยเอกชนจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เคยใช้
ระดับอาชีพ เขา บอกให้เราจัดแล้วเขายืนยันว่าลีกของเราเนี่ยตั้งแต่ปี
แทนของลีกผู้ชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย
ไปแข่งต่อในระดับ อาเซียนทวีป อะไรนั่นไป นี่เป็นครั้งแรกที่ที่เขาแจ้งมาเป็น ทวีปทวีปครับ ๆ
ผมก็กลับไปนิดนึงที่ถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆก็ก็
เราก็ปุบปับมาเนี่ย ที่เกี่ยวกับข้องกับทางกกทนะครับ อ่าครับ
มีอะไร จริงๆแล้วเนี่ย เอาภายในของเราระหว่างเรากับฟี
ฟีบ้าเนี่ยเราได้รับการแจ้งข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างมา
ว่าเอ๊ะลีกนี้ควรจะต้องจับตานะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่
ที่ไม่เป็นไปตามธรรมนูญโดยเฉพาะเรื่อง สี่ห้าข้อเรา ก็มีแจ้งไปที่
กกทในเรื่องข้อกังวลของ ฟีบ้า ทั้ง ครับ และแล้ว ครับฟีฟีบ้าเป็นคน แจ้งมา
เราก็ได้รับเชิญจากกกทไปนะครับฝ่ายอาชีพ ไปชี้แจงว่า
เรากังวลเรื่องอะไรบ้าง สี่ห้า ข้อนั้น แล้วก็ถามทางลีกเลยว่า
ทำได้ไหมนะครับทางลีกก็รับปากว่าจะดำเนินการ
จัดดำเนินการพยายามที่จะทำให้มันเป็นตามระบบ
ก็ได้มีการประสานเบื้องต้นไปแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่ เขา ขอของงบประมาณนะครับปี ที่แล้วครับ
กันว่าเขาได้อะไรยังไงมา เพราะว่าเขามีบริษัทตรวจสอบ
มีอะไรในระดับของ เขาซึ่ง ซึ่งที่เขากังวลมากสุดคือเรื่องของการโอ้ระดับโลกอะ ระดับโลกอะ ครับ
โอนย้ายและการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเขาเนี่ย อาจจะเป็นส่วน
หนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแจ้งเรามา
ว่าขอ ว่าปีนี้เราไม่รับรอง ปีเขาแจ้งมาปีเดียวนะครับยังไม่ได้
พูดถึงปีหน้าหรือ อะไรยังไงมาปีนี้ไม่รับรอง เมื่อไม่รับรองแล้วครับครับ
ปัญหาคือเอ่อนักกีฬาจะไม่มี ลีกได้ เล่น ตาม ปกติ ครับก็เลย บอกให้เราได้ เล่นเสีย โอกาสเขาเลยบัญชาให้รีบรีบตั้ง
ไปเลย ครับ อันนี้อัน นี้ก็คือคือส่วนที่เขาแจ้งมาคราวนี้ในส่วนของของสมาคมนั้นน่ะ เขายินดีสนับสนุนเต็มที่
เราทราบดีว่า มีการดำเนินการไปแล้วเพราะว่าพรบกีฬาอาชีพเป็นเรื่องของ ผู้ให้งบประมาณ
ก็คือการกีฬากับผู้จัดการแข่งขัน เ ป็นเรื่องของผู้จัดที่จะสามารถขอโดยตรงครับ
ไม่ต้องผ่านสมาคมเหมือนกับ พรบกีฬานะครับซึ่งต้องผ่านสมาคมไปก่อนแต่โดยโดยโดยหลักโดยกฎหมายต่างๆแล้วเนี่ย
กกทเขาก็เอาเอาต้องเอาหลักเกณฑ์ ของเราเนี่ยไปใช้มาเหมือนกับฟุตบอลเหมือนกันนะครับเหมือนกับวอลเลย์
อิญว่าทางฟุตบอลกับทางวอลเลย์เขาจัดโดยสมาคมอยู่แล้วตั้งแต่แรก

เพราะนั้นมันก็เลยประเด็นมันก็เลยต่างจาก สมาคมอื่นหน่อยนึง
คราวนี้เมื่อ ถามว่าทำไมเราต้องมาจัดชนล่ะถ้าเผื่ออย่างนั้นน่ะทำไมต้องจัดชน
คำว่าปี หกหกอะ มันคือปีงบประมาณ ปีงบประมาณที่สุดแค่กันยานี้ ครับ
เราต้องจัดภายในกันยานี้แหละ ถ้าเราจัดคล่อมไป
อย่าลืมว่าในปีหน้าเราก็ของงบประมาณของปี หกเจ็ด
มันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวมีประเด็นปัญหาว่า
งบที่เราขอมาเนี่ย ก็ได้มาแล้วเนี่ยแล้วคุณจัดข้ามไปถึงปีหก

เดี๋ยวเอาอาจจะถูกตัดงบตัว หกเจ็ด จริงๆที่เราขอไว้ก็ได้นะครับ
อันที่หนึ่ง อันนี้คือเรื่องของเทคนิคการในการ จัดสรรงบ
ครับอันที่สองก็คือเอ่อลีกเราเนี่ยจะต้องเว้นช่วงด้วย
ชิงชนะเลิศทำไมหญิงมันไม่ได้เกี่ยวนี่ เอเชีย
แต่เจ้าหน้าที่อะ เราก็มีจำกัด
ครับ เราก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะวิ่งลอกไปมามันก็ไม่ได้
แล้ว เอ่อ อันนั้นสำคัญด้วยเพราะมันเป็นจัดในนามประเทศ
เราก็ต้องเว้นช่วง ให้ลีก หยุด เพื่อ ทีมชาติได้แข่ง
แล้วก็ต้องมีการเว้น ระยะเวลาในช่วงที่เราจัดบาสเกตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
โดยซ้ำวันพุธนะครับท่านจำเป็นเป็นวันพุธนี่แหละมันก็เลยครับผม

แล้วการการไปชนกันเนี่ยก็ถูกมองว่าเอ้าแล้วมันทำให้แย่ง ครับ
นักกีฬากันมันไม่ใช่การส่งเสริมกีฬา นั่นแหละ
จริงแล้วนะการแยกสองลีกแข่งอะ
มันจะมีนักกีฬาไปเล่นทั้งสองกลุ่ม
ปริมาณนักกีฬา มันมัน เยอะขึ้นด้วยซ้ำไป มันเยอะ ขึ้น

มันก็อยู่ด้วยตัวของมันเองได้ครับ
ที่ทำแล้วมันไม่เป็นไปตาม มาตรฐานอะไรมันก็จะ ว่า ไปครับ แม่แต่มันกลายเป็นว่ามันก็จะมีข้อความอย่างเช่น อะ เนี่ยแฟ
ก็ถามว่าอ้าวแล้วมันกลายเป็นว่านักกีฬาของไทยบางกลุ่มก็ต้องยอมรับว่า
ถ้าเราบอกว่าบางกลุ่มรู้อยู่แล้วว่าจะติดทีมชาติ แล้วเราต้องมาอยู่ในหลีกนี้
นั่นหมายความว่าการแข่งขันของทีมชาติมันก็ต้องอยู่กับฟอร์มณลีกปัจจุบันถูกไหมครับ
ถ้านักกีฬาเขาดีทำไมเขาถึงมาเข้าโครงสร้างของทีมชาติไม่ได้ครับพี่ตาย

แต่ว่าผมคุยลึกเพราะว่า เวลาเป็นเป็นสมาคมประเทศไทยเนี่ยเราเราก็ต้องดูแลทีมชาติ ใช่ไหมครับ
เราอิสระครับเชิญเลยครับ คุณไปเล่นได้เลยครับ
เพียงแต่เราเราไม่ไม่การันตีว่า
เมื่อคุณเล่นดีแล้วเนี่ย แล้วเวลามา มาคัดทีมชาติ
ถือว่าทุกคนเสมอภาคกันแล้วกัน
เขาติด คุณเล่นลีกนั้นแล้วติดทีมชาติ
ซึ่งเขามีมาตรการธรรมนูญข้อบังคับก็อยู่แล้วว่า
แล้วผมจะเปลี่ยนตัวทันไหม เพราะว่าการการรับหรือไม่รับ
มันไม่อยู่อำนาจผมเนี่ย แต่ผมต้องป้องกันไว้ก่อน ครับ
ทุกอย่างเป็นการป้องกันไว้ก่อน สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุด ตอนนี้ คือ
ผมทนกระแสไม่ได้ผมปล่อยหมดเลย พอปล่อยหมดอะไรเกิดขึ้น มาแล้ว
Suspend จบนะครับ ผมไม่ยอมหรอก ผมต้องปกป้องเอกราชของบาสเกตบอลไทย
ให้อยู่ในที่ปลอดภัย ผมต้องปกป้องนักกีฬาทีมชาติหรือ เด็กที่มีอนาคตดีๆอะ

อยู่ในอยู่ในวงที่ปลอดภัย แต่การที่ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ผมถูกความ
ไม่รู้ความไม่รู้ detail เนี่ย ของสังคมเนี่ยประณามผมยอมนะ ผมยอมครับ
ผมยอมทุกอย่างไม่ว่าผมจะอยู่ตรงไหน ผมยอมทุกอย่าง แต่ต้องไม่ให้ประเทศไทยถูก
Suspend เกี่ยวกับ กับลีกนี้ หรือว่าไม่ทำตาม

ผมไม่มีผลประโยชน์อย่างอื่นไม่มีเลยนะครับผมผมขอขอคุยเรื่องลีก

มันเป็นแนวคิดของผม
นะครับ ต้องเข้าใจเนี่ยโดยโดยหลักการบริบทเนี่ยผู้จัด

ของรัฐบาลหรือว่าโดยการกีฬาหรือฝ่ายอาชีพก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะต้องมีเงินมาช่วย มีเงินมา สนับสนุน เป็นเงิน รางวัล เงินอะไร ก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่ง ผู้จัด ครับ แย่ง rebound กัน มาที่เอกธนัทครับ เอกธนัท พาบอลเร็วขึ้นมาส่งให้แฟรงกี้เวดดี้เวดดี้ยิง
จะต้องไปหาสปอนเซอร์ จะไป หา คอนเทนต์ หาอะไรเนี่ย ให้หลีก มันเจริญและสปอนเซอร์ เข้ามา อย่าง มากมาย เมื่อได้ ข้าม ไปให้โมเสส ยิง สามคะแนนแรงเกิน ไป ชนะทิพย์ ยัดเลยครับโอ้โห ที่

ลา แล้ว ตัวเองเมื่อหาได้เยอะแล้วก็ คีป กำ ไรไว้ ส่วนนั้น ถูกต้อง ครับเปอร์ยิงสาม คะแนน โอ้โ ห จิตรพลโตเวโรจน์ครับ
ครับ แต่เรามา ดูเอา แกนบัญชี ไปเลยดีกว่าว่า ทั้งหมด นะ ที่ใช้อยู่เนี่ย จ่าย มา ที่ หลอกขึ้น โอ้โหเจ๋งครับธวัช ชัยครับหลอกลูก
ใช้เงินของรัฐทั้งนั้น ไม่ได้ว่าเขาผิดนะ สนุกครับโอ้โห ครับ
แต่เป็นแนวคิดของผมนะ แต่แนวคิดของผมคือทำยังไง
ไม่มีปัญหาเลย ผมใช้เวลาแค่เดือนเดือนครึ่งเดือน
เราไม่เอ่ย ช่องกันแล้วกัน
เยอะแยะไปหมดเลย ออกไปเลยแทนที่เราจะถ่าย Facebook
ช่องเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ ติดต่อเข้ามาเนี่ยตั้งแต่แถลงข่าวเนี่ย
มากมายเลย จนเรา อยากจะอยากจะเปิดให้กว้าง ทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ
แจกเงินเยอะไม่ใช่แปลเงินจากรัฐอย่างเดียวนะ ตัวเราอะต้องไปหาสปอนเซอร์ เริ่ม
เข้ามาแล้วนะครับ ชื่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นะครับ ชื่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จองแล้ว
ปีหน้า ปีนี้ให้มาบ้างนะครับ ปีหน้าจองแล้วนะครับ เราเอาเงินเยอะที่สุด สมาคม
เนี่ย ปีนี้ขาดไปเท่าไหร่เนี่ยสมาคมต้องออกให้หมดเลย โดยเฉพาะตัวผมถ้าขาดเท่าไหร่ผมต้องไปหา ครับ

ผมฟักเงินสดผมเนี่ย ออกจากกระเป๋าสดๆนะไม่รวมอย่างอื่นนะแปดหลัก
นะปีนึง เพราะว่าอยากทำให้บาสมันเจริญ ลีกนี้ก็เหมือนกัน
สมาคมต้องรับผิดชอบทั้งหมดในเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ทำยังไงให้
ทีมสโมสรได้เงินมากที่สุด นักกีฬาได้สวัสดิการมากที่สุด
เมื่อเขามีเงินแล้วในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เขาจะไม่คิดเขา
ยังไม่ทำ ผมไม่พูดผมไม่ใส่ร้ายนะ นะครับ บางทีมันก็ ครับ
มีทุกวงการนะเนาะนะครับ ให้ทุกสโมสรให้นักกีฬาเขาอยู่ดี
กินดีมีมาตรฐาน สมาคมผมถึงขั้นว่าหาได้เท่าไหร่ จ่ายที่
ให้หมดเลย เหลือแค่ศูนย์โอเค นี่คือหลักการปีนี้ผมอาจจะตั้ง
ตั้งได้เท่านี้ แต่ปีหน้าคอยดู ผมจะยกทั้งหมดไม่ว่าจะ
ได้จากภาครัฐเท่าไหร่ไม่ว่าจากสปอนเซอร์ แล้วก็สมาคม ช่วย
นั่นแหละนี่คือคือคือความตั้งใจอย่างแรงกล้าของผมนะครับเป็นอย่างอ่า
นั้นครับ โอเคผมว่าจริงๆน่าจะเท้าความมาน่าจะเห็นถึงโครงสร้าง
แล้วนะครับน่าจะเข้าใจกันง่ายเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราคุยกัน
เวลามันก็รวบรัดไปอีก แต่ว่าสิ่งสำคัญคือแน่นอนคนทั้ง ครับ
สงสัยว่าอ้าวแล้วในเวลาเพียงแค่เดือนกว่าที่เรามาตั้งลีก
เนี่ยนะครับตามโครงสร้างของทางฟีบ้าที่บอกมาเนี่ยสรุปแล้ว
เนี่ยเราใช้ใครเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันเพราะที่ผ่านมาหลาย
ปีเนี่ยคือพวกนั้นเขาก็ช่ำชองและที่ผ่านมาเขาก็เคยจัดให้
เราอันนี้ก็ยืนยันว่ามีภาคเอกชนมาช่วยไม่ใช่ว่าสมาคม
จัดการเองถูกไหม ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ย สมาคมก็มีมีเจ้าหน้า
ที่ มีฝ่ายถ่ายทอดมีต้องสำคัญที่สุดนะ บุคลากรของสมาคม
ผู้ตัดสินระดับสูงสุดของเขาเนี่ยมาอบรม ยกระดับ ผู้ตัดสินเรา ให้รู้วิทยากร
เกี่ยวกับบาสอาชีพว่าต้องยังไง เพราะบาสอาชีพมันจะต่างกับ กับส
มัครเล่นอยู่ เพราะมันมีมันมีเรื่องอื่นเข้ามามามาปน
นะครับผมคุยอย่างนี้ นะครับท่านน่าจะเข้าใจอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ นะครับจะต้องมีการเตือนจะต้องมีการ อะไรสังเกต ใน
พฤติกรรมที่มันมันสุ่มเสี่ยงกับสิ่งที่ผิด นะครับจริยธรรม
ต่างๆ พวกนี้นะครับเป็นอย่างนั้น อืมงั้นก็แสดงว่ายืนยันว่า
ฝ่ายจัดเนี่ยคือมืออาชีพแน่นอน ต้องต้องต้อง ต้อง เราเซ็ตหมดแล้ว
แยกอย่างนี้ว่าฝ่ายเทคนิคฝ่ายเทคนิคการแข่งขันเนี่ยเป็นเจ้าที่ของสมาคม นี่ประธานอยู่นี่ฮะ ครับ
อยู่แล้ว เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลา
อีกลีกหนึ่งซึ่งเขาเขาจัดมาก่อนเนี่ยคนเหล่านี้คนของเราเนี่ย
แล้วนอกจากเขาเคยทำลีกในระดับอาชีพแล้วการจัดการ
ไม่กังวลเลย แต่นี้ในระยะเวลาซึ่งมันจำกัดจะทำไงให้การแข่งขันเนี่ยมันดู มีความเป็น
พวกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ทางดิจิตอลต่างๆเนี่ยก็มาเสริมจอขนาดใหญ่นะครับ A-board เป็นอิเล็กทรอสัก
ในลีกของเราเขาอนุญาตให้ ให้ ให้ ติดได้มูลค่าของเสื้อเนี่ยเสื้อแข่งเขาให้ ติดฟีบ้า เลยครับ
อัพขึ้น ทันทีเลยครับ เห็นไหมทำให้สโมสรมีรายได้เสริมเข้ามาตรงนี้ สูงมากเลยครับ
นอกเหนือจากเงินรางวัลซึ่งเรา
นะครับพอในปีแรกเนี่ย แน่นอนละมันมันกระทันหันเรา support นี้ไปรายได้อื่นๆ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นภาษีซึ่ง เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเรื่องภาษีอยู่แล้ว
แต่รายได้ที่เขาสามารถหาได้ของเขาเอง

ไม่มีหักค่า สมัครไม่มีหักค่าดำเนินการอะไร ทั้งสิ้น ก็คือ เรื่อง ของ เรื่องของรายได้เรื่องของซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง หลักเลยของกีฬาอาชีพเนี่ย
เราพยายามทำให้เต็มที่
จริงก็น่าจะเคลียร์ก็คือเริ่มสิบห้ากรกฎาคมนะครับก็คือวันพรุ่งนี้
เริ่มที่นิมิบุตรครับช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย นะครับนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ อะได้
ครับ ครับทุกอย่างเป็นไปตามระบบ แล้วก็เราจะยกระดับมาตรฐานของการแข่งบาสอาชีพเนี่ย
ให้เท่าเทียมกับประเทศที่เจริญแล้ว
ให้ทำตามที่ที่เขาต้องการให้ได้ อื
เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามดูด้วยเพราะว่ามันก็สำคัญมากการเปลี่ยนแปลง
โครงสร้างตรงนี้นะซึ่งแน่นอนแหละโอเคต้องยอมรับว่ามันปฏิเสธไม่ได้
ว่ามันเป็นปัญหากันมันถึงต้องมีการจัดการแบบนี้ออกมาแต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าระบบในปีต่อไป
นะครับเราลองดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับก็มีถามถามสอบถามมาเข้ามาก็เดี๋ยวดู
ทำไมสมาคมไม่แบนนักกีฬาต่างชาติคนนั้นไม่ให้เล่นในหลีกบ้านเรา
แล้วมาแบนนักกีฬาไทยทำไมอันนี้คือประเด็นคือยังไงครับ
คำถามหมายความว่า น่าจะเป็นเรื่องของลีกที่นักกีฬาถ้าไม่ข้ามมาก็คือหมายความว่า คำคำถามคืออย่างนี้ฮะ
แล้วตรงนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปเล่นในนามทีมชาติที่ผมถาม
คือคือคือมันมันมันมันแปลคำถามได้อยู่สองอย่าง
คืออย่างหนึ่งเนี่ยผู้เล่นต่างชาติที่ไปทำเรื่องไม่ดีที่ ที่ต่างประเทศ

พวกนี้เนี่ยนักกีฬาจะถูกแบนแต่ว่า ถ้าเป็นสมาคมจัดเขาจะมี
พูดตามตรงนะคุณถูกแบนจากประเทศนั้นสมมุติในกรณีส่วนใหญ่อะ
ของสมาคมไอ้ บี ที แอล จัดเนี่ยเข้ามาไม่ได้เลย ลงแข่งขันไม่ได้

ส่วนคำถามนักกีฬาไทยเนี่ยไม่มีนะครับ
อืม นักกีฬาไทยที่ถูกแบนไม่มีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงอ๋อ ครับ
ทำไมต้องไปมุ่งเน้นที่ที่ที่ต่างชาติมาก
คือหนึ่ง ทำไมให้ผู้เล่นต่างชาติแค่สองคน
ใน สิบสอง คน หรือ สิบสี่ คน ครับอ่า

เพราะว่าเขาอยากพัฒนา
ในประเทศผู้เล่นได้มีโอกาสได้ลงสนาม
แทนที่นักกีฬาต่างชาติ
ดูสิครับห้าคนยังมีเลย นะครับ
ในที่ที่ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย
ครับ แล้วแล้วเด็กไทยจะเล่นอะไร ถูก ต้องไหม อ่า

ผมก็ไม่ได้ไป ไปใส่ร้าย

เด็กไทยนักกีฬาไทยทุกคนนะ

เป็นแก๊งเลยนะครับ มันยิ่งไปกันใหญ่
ซึ่งปัญหาที่เฮียตายพูดในนามสมาคมเนี่ยก็คือว่า

ซึ่งมันก็เลยทำให้ว่าพอมัน อิสระเนี่ย ใช่

เป็นนักกีฬาที่มีปัญหาอยู่ในประเทศ เขาประมาณตรงนี้
เพราะมันตอนนี้ทางโลกอิสระแล้วจะทำอะไรก็ได้

ทุกอย่างเช็คหมดทุกคนแล้วกำหนดแค่สองคน

ฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะ control อะไรได้มาก

ถ้ามันมีอะไรที่เป็นลักษณะสุ่มเสี่ยงปั๊บ

มันต้องชนะด้วยสกอร์เท่านี้ประมาณนี้
มันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวนักกีฬาออกบ้างอะไรบ้าง
หรือบางทีผมก็ดูอยู่บ้างบาส

บางทีก็มันก็ยิงได้ทำแต้มได้นะ

อันนี้คือเรื่องที่อาจจะพูดถึงว่าในมุมเชิงโครงสร้าง

นักกีฬาไทยไม่ ไม่สามารถทำงั้นได้หรอกครับ

ฟุตบอลเวลาเปลี่ยนออกเนี่ยเอาเข้าเอากลับก็ไปไม่ได้ แต่บาสเกตบอลมันสามารถ rotate ได้ตลอด ครับ
มันต้องเป็นความลับจริงหรือเปล่า อ่าในมุมแฟนกีฬา อันนี้อันนี้เนี่ยหนังสือหนังสือมีครับ
แต่ว่า เราส่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการกีฬาไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็น
ส่งไปทางผู้ว่าการกีฬาประเทศไทยไปแล้ว หนังสือตรงนี้
เผยแพร่เป็นสาธารณะไม่ได้ เพราะมันเป็นเป็นเอกสารที่เป็นภายในเป็น
ความลับนะครับเขาจะให้เฉพาะองค์กรที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเองครับอันนี้ผมยืน
ยันครับ ผมเห็นครับ แล้วผมก็เป็นคนทำส่งไปนะครับ มีครับมีครับ แต่เผยแพร่ไม่
ได้ครับ แต่ยืนยันนะฮะดูจาก ดูจากวันแถลงข่าวท่านประธาน เอเชียก็มา
คุยมาอะไรเนี่ย ผมว่ามันชัดเจนนะนะครับ ครับ อ่ามีข้อความนี้บอกว่า ถ้าบอก
สมัยตอนที่อะโมโนทำดีแล้วทำไมเขาถึงไม่ได้ทำต่อในมุมนี้ท่านนายกตอบได้ไหม
ครับ เพราะว่า ตอบได้ มันก็คือตั้งแต่ปีห้าแปด ผมผมยืนยันนะต้องขอบคุณ โมโนนะครับ
ปีห้าแปดเนี่ย ทางเจ้าของลีกนะครับผมไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ได้มา ตอนนั้นผมยังไม่เป็นนายก
แต่ว่าผมก็ถือว่าอยู่อยู่อยู่ในตำแหน่งที่มี power นะ นะครับ ว่าเขาจะได้รับเงินจาก กลุ่มโมโน มากเลยครับ

เห็นว่าลีกเนี่ยจริงๆเนี่ยสมาคมเป็นคนจัดแต่ถ้าเกิด เอ่อเม็ดเงินมากมายขนาดนี้เนี่ยแล้ว เอ่อสมาคมจะบริหารกันไหวหรือยังไงถูกต้องไหมผมก็อยากจะให้องค์กร
ปีหนึ่งโมโนผมว่าเขาหมดไปหลายสิบล้านนะ ก็ ไม่เขาเอาเงินอ่าใน ฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันนะถูกไหม
เขาแค่มี เงื่อนไข เป็นสปอนเซอร์คือไปแข่งที่สนามเขา ไปแข่งสนามเขาเขาถ่ายทอดเป็นสปอน เซอร์เลย
เขา ดีไซน์ เกมทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ เพื่อให้
ทีมชาติเนี่ย เพื่อให้ทีมชาติเนี่ยมีโอกาส ได้ได้ได้แข่งเป็นระดับอินเตอร์ ที่มีมาตรฐานสูงผมก็เลยสนับสนุน
โมโนจนตอนหลังเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าทางผู้จัดเนี่ย นะกับโมโนเขามีปัญหาอะไรกันอันนี้ ผมผมผมไม่ทราบ
แต่ว่าอาจจะเกี่ยวกับครับเชิญ ครับ จากคำถามเนี่ยเหมือนกับว่าอ่า
มาดีแล้วเราถึงไม่ให้เขาทำต่อ จริงๆ อ่าครับ
ดีมากครับ ดี มากแล้ว สามารถ ขยายอีกรายการหนึ่งได้ด้วย ครับ ครับ ต้องต้องเข้าใจ อันนี้ ก่อนเราเรา ไม่ได้ อืมครับ อ่าวันนี้แฟนกีฬาถามมาเนาะเราก็ตอบไปให้เคลียร์ แล้วกันนะครับเพราะบางท่านก็อาจจะไม่รู้ครับครับครับ ให้ชัดให้ชัดเจน ครับก็ ฝากฝาก ขอบคุณกลุ่มโมโนนะครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้อยากให้กลับมา ครับ นะครับ จะได้รู้ตื้นหนาบางอันนี้ประเด็นคือ
บาสสามคนโดนถอดออกจากกีฬามหาวิทยาลัย อ่า วงเล็บเด็กๆอยากเล่น
อันนี้คอมเมนต์ที่มาสอบถาม อ่า อ่า สมาคมมา ตอบแล้ว มีแข่งครับ มีแข่งตั้งแต่อ่า
ที่มหาวิทยาลัย รังสิตเป็นเจ้าภาพนะครับ หลังสุดก็ หลังสุดก็คือแข่งที่ ที่อุดร
มีแข่งครับเพียงแต่ปัญหาเนี่ยผมผมผมสร้างปัญหา คืออย่างนี้ครับ
ในกีฬามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นกีฬาที่ บาสเกตบอลเนี่ย
ทางสมาคมรับรอง แล้วก็รับรองไปถึงอาองค์กรของมหาวิทยาลัยอาเซียน ครับ
แล้วก็เอเชีย คนที่จะต้องแม่งานจัดการ
เรื่องเทคนิค ผู้ตัดสินทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาจาก
แต่ว่ามันเกิดความเข้าใจผิด เพราะว่ากีฬามหาวิทยาลัยเนี่ย
กกมทเนี่ยเป็นเป็นเป็นแม่งาน นะครับ เป็นเจ้าของรายการแล้ว เป็น เจ้าของ
แล้วบาสสามสามมันมีความใหม่ของเขาเขาเข้าใจผิดว่า
ใครจะมาดำเนินการจัดก็ได้ ซึ่งมันผิด
ผิดผิดในระเบียบทุกอย่าง เพราะว่ามาตรฐานของ
อย่างที่ตอนตอนตอนต้นรายการผมบอกว่า กีฬาทุกประเภทเนี่ย
สมาคมประเทศไทยต้องดูแลหมด โดยเฉพาะกีฬามหาวิทยาลัย
ซึ่งเป็นรายการที่เรารับรอง นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ครับ
บาสสามสามเนี่ยเราก็เลยบอกทางทางเจ้าภาพบอกว่า
ผู้ตัดสินน่ะ คือผมเห็นรายชื่อผู้ตัดสินแล้วเนี่ย
มันมันไม่ใช่ไลมันไม่มันไม่มี license
ของสมาคมอะคุณคิดภาพออกไหมอาจจะเป็นเป็นนักกีฬาหรือเป็นครูพละโรงเรียนไหนเนี่ย ครับ
มันผิดมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้กกมธเนี่ยมีปัญหา
ผมก็เลยเข้าไปเข้าไปเคลียร์ตรงนี้นะครับ

ช่วยด้วยค่ะ บาสสามคนโดนถอดออกจากกีฬามหาวิทยาลัยปีนี้ค่ะ

ผมยืนยันครับมีครับ ไม่มีการถอดครับขออยากจะดูเอกสารเลยครับ
ผมยืนยันครับแชมป์เป็นของ ปีที่ผ่านมาเป็นของมหาวิทยาลัย อุดรหรือไงเนี่ย
ยืนยันว่ามีครับมีครับผมผมผมติดตามอยู่ครับ
แล้วจะมีตลอดไปนะครับเป็นอ่าเป็น สามสามชาย นะครับแล้วก็หญิงนะครับ
ครับไม่มีจำกัดอายุเพียงแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นๆ
ยืนยันครับยืนยันทางทางทางบ้านครับว่ามีแน่นอนครับ
อะ เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไม่ห้ามเนี่ยหนังสือประกาศ ยังแปะในเว็บสมาคมเลยนะครับ
อันนี้คือน่าจะไม่ได้ห้ามเรื่องอะไรครับเนี่ยเรื่องเรื่องนักกีฬาใช่ไหมที่จะไปเล่นลีกนู้นหรือเปล่าหรือยังไงครับ
อ๋อไม่มีครับ ถ้าพูดสามสามอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ ไม่ ไม่ตัวตัวประกาศ เมื่อ เมื่อกี้ประเด็นนี้ละอันนี้เอาอันนี้เอาเรื่องข้อความเขาถามถึงบาสของบาสลีกแล้วครับ
ส่วนนักกีฬาเนี่ย เอ่อ ผมก็ยืนยันว่าเฉพาะเฉพาะนักกีฬาทีมชาติ นะครับครับ
แล้วก็นักกีฬาทั่วไปก็เชิญครับ เฉพาะนักกีฬาที่อยู่ในสังกัดของ
เรียกว่าเป็นสมาชิกสโมสรบงกสมาคมเท่านั้นเองถ้าประกาศนั้นยังยังไม่ชัดเจน
มีนาคมถึงตอนนี้จัดเสร็จเกือบทุกรายการแล้วเนี่ยยังไม่ได้จดหมายตอบกลับเลย
นะครับจะทวงถามไปหลายรอบแล้วเนี่ยทั้งทางลายลักษณ์อักษรแล้วก็
อีเมลนะครับ ก็บอกว่าขอคำตอบด้วย นะครับ ครับ ก็ก็มีมีหลายองค์
กรผู้จัด นะครับ ก็มาทำหนังสือมา ว่าจะจัดบาสเด็กจัดบาส
เลยเชิญเลยครับ จัดเลยครับ เราเราทำมาจริง ๆ แล้ว ไม่ต้องขอ
อนุญาตเราก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆนะเป็นการส่งเสริมอยู่
แล้วคุณสามารถ คุณสามารถที่จะจัดได้เลย นะครับเราเราได้ ครับ
มีการพัฒนาผู้ตัดสินอย่างครบถ้วนเพียงพอนะครับและใน
อดีตเนี่ย ผู้จัดก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าสามารถจัดได้
เพียงแต่หนังสือที่ยื่นเข้ามาเนี่ยมันมีมีประเด็นเกี่ยวกับ

ซึ่งในการรับรองเนี่ย มันมีแปดข้อใช่ไหมครับ นะครับก็
วันนั้นเราก็ประชุมกันไปอาจารย์ตรงนี้ ก็ไม่เท่าที่
พิจารณาเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่ครบหลักเกณฑ์การการรับรอง ครับ
แต่ถ้าเป็นการจัดปกติเนี่ย เราเรา ไม่ได้ห้าม อยู่แล้ว นะครับ ก็จัดไป นะฮะ จัดไป เราไม่ได้ห้ามก็ สนับสนุนอยู่
แล้วจัด ไปเลยครับ คราวนี้เราก็มาดูหลักเกณฑ์การรับรองว่าเราใช้หลัก
เกณฑ์เนี่ยเป็นอย่างไรก็เข้าที่ประชุมแล้วที่ประชุมก็ยืนยัน ว่า
หลักเกณฑ์เนี่ยมันก็เป็น มานานแล้วล่ะมีมาตั้งแต่สมัยไหน
แล้ว แล้วเราก็ยังยึดหลักเกณฑ์นี้อยู่ ครับ ผมผมผมชี้แจง เพิ่มเติมแล้ว
กัน นะครับ คือ จัดไปเลยครับ ทำมาให้ผมอะ ไม่ต้องรับรองแล้ว
ครับท่านจัดไปเลยครับเราสนับสนุนอยู่แล้ว นะครับไม่มี ไม่ต้อง
เรารับรองคุณก็จัดได้อยู่แล้วนะครับแต่การรับรองรายการหนึ่ง
เนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับ เอ่อปัญหา ที่จะตามมาไม่ว่าจะเรื่อง เรื่อง ครับ
ผู้ตัดสินได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ สถานที่ คุณใช้อุปกรณ์
กีฬานี่ถูกต้องไหมปลอดภัยดีไหม อันตรายนะผมไปรับรอง
เนี่ย เกิด ไปใช้แป้นหรืออะไรทุกแล้วมันล้มทับเด็กขึ้นมาเนี่ย
มันก็ต้องมีขั้นตอนว่าคุณจัดสนามไหนอุปกรณ์ยังไง ถูก ครับ
ต้องไหมฮะแล้วเจ้าหน้าที่เราเนี่ยต้องไปดูว่ามันปลอดภัยมัน
การรับรองนะฮะ ไม่งั้นการรับรองใครมาก็รับรองไปหมดแล้ว
เกิดเรื่องขึ้นมาสมาคมเนี่ย เรื่องใหญ่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
การที่จะยื่นมาเนี่ยมันต้องมีเวลา พอสมควร ใช่ไหมครับ อีกสอง อืมครับ

ก็มายื่นแล้วมายื่นในช่วงต้องเข้าใจว่าสมาคมมันก็ไม่
ได้ประชุมกันทุกวันนะ คุณมายื่นเอาช่วงที่เราจะ ทีมเราต้อง
ไม่ต้องรับรองก็จัดไปเถอะครับไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับ นี่ผมรู้
เป็นใครนะครับ ครับ โอเคครับ เพราะว่าหลายท่านถามมาในผมโป
ไม่ทราบหรอกแต่ว่า ตัวยก ก็ อาจจะต้อง ถามตอบกัน ครับ มี ก็ก็ก็เอาว่า มีมี มีมีกลุ่มมีกลุ่มฮะมีกลุ่มครับ ครับ อ่าดูซิมีข้อความจริงๆเช่นอะประเด็นเอ่ออะประเด็นเรื่องนี้คนก็ต้องถามเยอะบอกว่า
หมดแล้วเรียบร้อย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขายหมดแล้วครับตั้งแต่นายกสมัย ที่สองนี่ก็ขายหมดแล้วครับเกลี้ยงเลยครับ ไม่ มีชื่อผมอยู่ อืม
ทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีครับไม่มีแบบสักทีเพราะคนก็บอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องมีชื่อเพื่ออ้าวเดี๋ยวไปเป็นคะแนนเสียในการโหวต
ยกอีก อ่า อ๋อไม่มีครับ และสโมสรนั้นก็ลาออกจากเป็นสมาชิกไปแล้ว

ลาออกเลยครับ ไม่มีไม่มีไม่มีรายชื่อเลยครับไม่ได้เป็น ครับ

มีจริงๆข้อความก็ถามมาค่อนข้างจะเยอะจริงๆจริงๆเนี่ยมันไม่ผิดนะครับใน
ข้อบังคับของสมาคมเนี่ย การที่คณะกรรมการเนี่ย จะมีมีทีม
มีอะไรเองเนี่ย นะครับอันนี้ไม่ผิดข้อบังคับเลยนะครับ แต่
ว่าเพื่อความสง่างามและตัดปัญหาในเรื่องในการคิด แบบนี้ อ๋อ แน่นอนแน่
นอนครับ ใช่ใช่ ครับ เราก็ต้องตัดออกนะครับตัดออกแล้วก็ขายหุ้นไปดูการจดทะเบียน
ทุกอย่างครับเรียบร้อยไป หมดแล้วครับ ตรวจสอบได้เลยครับ ตรวจสอบเลย ครับไป อ่าพวก นี้ตรวจสอบได้ถูกไหมอ๋ออ๋อสมัยแรกอาจจะมีสมัยสองนี่แต่เคลียร์สมัย สองเคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับ
คืออย่างนี้ ในข้อบังคับของเราเนี่ย การเป็นการเป็นการเป็นกรรมการ
ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ชื่อนี้ตัดทิ้งไปก็ไปเอาสโมสรอื่นที่
ลงเลือกนายกสมาคมฟุตบอลก็ต้องมีสโมสรรับรอง อย่างน้อยกี่สโมสร สมมติว่าครับ ครับครับครับ
บอลเป็นห้าสโมสรเนี่ยก็เซ็นรับรอง อ่าแต่ว่าโอเคความ ครับ
แล้ว นะครับ อ่าตาม หลักการ คือถ้าว่าตามจริยธรรมดีกว่า อ่ามัน ก็ไม่ควรนะครับครับ ครับครับ ครับ ครับ
จะมีถูกไหมครับ นะครับ
มีคำถามเยอะพอสมควรผมก็จะพยายามเลือกเลือกให้นะครับบางที
มันมีแสดงความคิดเห็นกันนะครับ เรื่อง อ่า เรื่องนักกีฬาผมถามมาให้
จะโดนลอยแพงน้อยนี่เป็นร้อยห้าสิบคนเลยนะครับการกระทำนี้มุ่งเน้น
ให้เกิดประโยชน์ยังไงอะไรก็เมื่อกี้ก็คงจะบอก คงจะบอกได้แค่ว่าเล่นได้แต่เพียงแค่ไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้าม
ว่า หลีก นี้เนี่ย ฟีบ้ารับรองนั่นเอง ไม่ได้ห้ามครับ ไม่ ไม่ ครับคือร้อยห้าสิบคนกี่คนทางโน้นเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เป็นอ่า
สมาชิกสโมสรเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเช็คแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีผลเลย
เลยครับเล่นไปเลยครับ เล่นไปเลยครับคือคือการที่เราเขียนมาตรการ
ออกมาเนี่ยเป็นมาตรการที่เรา เราจะต้องเขียนตามที่ฟีบ้าเขา เขาข้อบังคับเขาเป็นคนกำหนดครับ
ตั้งแต่เป็นนายกมายังไม่เคยลงโทษใครแม้แต่คนเดียว ครับ
ไม่มีเลยไม่เคยแต่ว่าผมคุยเป็นทางการไม่ได้ เข้าใจไหม
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวฟีบ้าก็เล่นงานผม ถูกต้องไหมฮะ ก็คุยว่าใน
ใจผมลึกๆเนี่ย ผมจะหลีกเลี่ยงและไม่ทำผมรักทุกคนครับ
ก็เสริมตรงนี้นิดหนึ่ง ที่ว่าห้ามนักกีฬาแล้วมันจะมีผลต่ ครับ
ไปเนี่ย เราห้ามนักกีฬาของสโมสรสมาชิก ซึ่งอันนี้เป็นไปตามหลัก
เกณฑ์ของฟีบ้าถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬาของสโมสรสมาชิกนั้น
ไม่ว่ากันแล้ว เอ่อ มาตรการการไม่รับรองเนี่ยมันเป็นมาตรการของ
ปี หกหก ซึ่งฟีบ้าสั่งมาว่าในปี หกหก เท่านั้น ปีหน้าเรายังไม่
รู้นะครับว่าเขาจะเอายังไง ณเวลานี้ต้องถือว่าเขา อืม
ยังไม่ได้แบนหรืออะไรสำหรับในปีหน้านะ เฉพาะปี หกหก ซึ่ง
ราะว่าฟีบ้ายังไม่ได้สั่งการอะไรลงมานะครับ ก็แค่ปีหกหกเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ให้ ครับ
รับรองลีกนี้ แล้วก็ให้เราจัดเอง เมื่อเราต้องจัดเองเราก็แจ้ง กติกาให้ทราบก็ก็คงจะ
ก็ คือ เอาว่าผมขยายความนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เท่านั้น เองครับ
แล้วก็สร้าง ให้เรามีบัญชาให้เรา สร้างลีกใหม่
แล้วก็เป็น เป็นลีกที่ สามารถไปแข่งระดับอินเตอร์ได้
มีเส้นทางมันไปเนี่ย ปีหกเจ็ดผมก็ยังไม่ทราบนะครับ
จี พี อาร์ จะอาจจะอาจจะยังไงอาจจะเป็น ผู้จัดทั่วไป นะครับ
ตรงนั้นผมไม่อยากคาดเดาว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่า สุดท้ายก็ต้องมาดูผลปีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เยอะอยู่นะครับ
ผมขอไม่คุยตอนนี้แล้วกัน นะครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ครับ
กับการที่เขาแข่งไปแล้วเนี่ยเยอะอยู่แต่เอาเอาว่า
ผมจะทำหน้าที่
เพื่อปกป้อง

เขาบอกว่า ผลงานตอนนี้มัน

อาจจะไม่ค่อยดีในมุมมองของตัวนายกเอง

ดูแลอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาไปซ้อมที่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย

เสียใจแล้วก็ผิดพลาดเยอะ นะครับ
บาสชายเนี่ย ผมว่าคุณต้อง

ที่ผมแพ้เนี่ยผมแพ้ทีมอเมริกันทั้งทีม
เอา G League มาทั้งทีมนะครับ

คุณรู้ไหมว่าผมจ่ายเงินเนี่ย
เพื่อ เพื่อให้ผู้เล่นดีๆเนี่ย

ดึงจากเยอรมันมาผมเสียเงินมากมายนะครับ
นี่คือความตั้งใจของผมนะครับ
เพราะยังไงเนี่ยคนไทยแท้ๆ
มี ลูกครึ่งที่มาจากอเมริกามาจากเยอรมันมาผสม ทีมเนี่ยก็จะดี แต่ถ้าผมต้องไปเจอที่เป็นข่าวไปไปเรียกว่าทั่วเอเชียทั่วโลกจนฟีบ้าก็ต้องมาจัดการว่าเฮ้ย
ก็ถามนะในในมุม มองเพราะว่าคนในวงการบาสเขาคงถามมา เราก็ ถามให้ นี่ก็ตอบ อืมครับ อ่า แต่ แต่ถ้าเยาวชนแข่งอยู่ตอนนี้
ทีมหญิงอะไรพวกเนี้ยผมต้องยอมรับ เพราะว่าเราเรา คือคือต้องดูดูพื้นฐานอะ เรากำลังสร้าง อยู่
โรงเรียนที่สร้างเด็ก นักกีฬาผู้หญิงอะมันน้อยลง ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นภารกิจที่ผมจะต้องไป
ว่ามันมันมันตกมันตกจริงๆซึ่งผมต้องไปแก้ นะครับ แล้วก็ เชื่อว่าถ้าไปแก้พื้นฐานดีแล้วเนี่ย
ต่อไปอีกไม่กี่ปีมันก็จะกลับมาที่ คือต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ย
ทีมชาติหญิงดีกว่าทีมชาติชายนะ แต่ตอนนี้ไปดูว่า ครับ
อันดับไทยเนี่ยสูงสุดเท่าที่เคยมีนะ ในช่วงหนึ่งเนี่ยเราขึ้นมาสิบอันดับ
ถืออันดับที่สูงสุดในโลกนี้ ไม่ชมผมเหรอ ถูก ต้องไหมฮะอืม
แต่กีฬาก็ต้องเข้าใจว่ามันมีพลาดมันมีแพ้ มันมีอย่างนั้นใช่ไหมครับ ครับ
ผม ผมก็ต้องยอมรับว่า ผมเป็นเบอร์หนึ่งผมต้องรับผิดชอบทั้งหมด
แต่ว่าในส่วนในส่วนเดิมน่ะ นะครับสตาฟโค้ชต่างๆเนี่ย ผมไม่ได้มีหน้าที่ลงไป
มันมีแผนกพัฒนามีทีมมีอะไรลงไปดูมีสตาฟโค้ชไปดู นะครับ
แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยก็จะมีการ หมุนเวียนโค้ชมาจากโรงเรียนต่างๆในรุ่นเยาวชนนะครับ ครับ
ซึ่งก็มีการแย้งกันมา ผมก็ต้องเข้าที่ประชุมบอกเฮ้ยจะกลับไป pattern เดิมไหม
หรือจะกลับมาตรงนี้นะครับ ว่าสตาฟโค้ชเรื่องเรื่องราวพวกนี้ต้องเข้าใจว่ามัน
เวลาเราคัดนักกีฬาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย ทำไม ทำไมทีมชาติผู้หญิง เก่ง
แต่ก่อนอะแบงก์กรุงเทพ ทีมกีฬาที่เป็นทีมมันทีมเวิร์กนี่คือสำคัญใช่ไหมฮะ
เหมือนฟุตบอลนะ ผู้หญิงเนี่ยอยู่กับแบงก์กรุงเทพเก้าคน แปดคน ครับ
คุณว่าเก่งไหมง่าย ซ้อมง่ายเข้าใจ แล้วก็เอาโค้ชแบงก์กรุงเทพเลย
ล็อกนักกีฬาแต่ละโรงเรียนเลยซึ่ง ทำอย่างนั้นก็ถูกด่า เราคัดใหม่หมดเลย นะครับ
ก็ผลงานอย่างนี้ก็ถูกด่า เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีมีอารมณ์บางโรงเรียนเนี่ย
บอกเฮ้ยแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องเป็นหลักสิแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เปิดคัดแบบ open
ก็ตอบคำถามแล้วสมควรแล้วอะให้อีกคำถามเดียวนะครับ เอ่อคำถามสุดท้ายโอ้โหจริงมันมาเยอะมากเลยแต่ว่าผมต้องขออภัยหลายข้อความจริงนะครับบางทีอ่านแล้วก็ไม่ทันบางทีมีถามตอบกันด้วย เอ่อ คำถามนี้อะถามว่า ท่านตั้งใจคิดว่า
จะเป็นนายกอีกสักกี่ปี

ถ้าตัวผมเนี่ย นะครับ ขอขอเวลาไปใช้ ขอคุยแล้วหมั่นไส้นะฮะ ขอ
ไปใช้เงินหน่อย นะครับ ไปใช้ชีวิตที่มัน มันสบายๆไปเที่ยวรอบโลกหรืออะไรเนี่ย นะครับ อืม ครับ
แทนที่จะมาทำตรงนี้คือ บางครั้งเนี่ยการอยู่ในตำแหน่งนานเกินไปเนี่ยมันก็หมดภูมิเหมือนกัน
นะครับไฟมันก็หมดด้วยนะครับด้วยอายุด้วยด้วยหลายๆอย่างฉะนั้นเนี่ย ก็ยืนยันนะ
ฮะยืนยัน จบวาระนี้ครับ ผมพอแล้ว นะครับพอแล้วพอแล้วครับ แต่ว่าก็ยังอยาก ครับ
จะช่วย ทางด้าน เป็นที่ปรึกษาหรือว่า สนับสนุนเป็นเป็นเงิน อะไรอย่างเงี้ยผมก็ยินดีนะ
แล้วให้ผมไปนั่งดูแบบไม่เครียด
การแข่งขันทีมชาติหรืออะไรคือไปดูทีมชาติทุกวันนี้ก็เครียดนะครับ แต่ถ้าเราไปดู
แบบไม่เครียดผมคิดว่าอันนี้จะเป็น เป็นสิ่งที่ผมปรารถนาครับ ครับอะนะครับก็
สมควรกับเวลาเอาจริงเนี่ยเรารบกวนเวลาเฮียต่ายได้ได้เท่านี้จริงๆนะครับเพราะเดี๋ยวมี
ภารกิจต่อแล้วก็ ขออภัยสำหรับข้อความหลายข้อความที่บางทีเราเราก็ไม่ได้อ่านผมว่า
ข้ามไปด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันมีการถามตอบกันด้วยก็จะพยายามหยิบคำถามที่คิดว่า
มันเป็นประโยชน์กับวันนี้ที่ในมุมที่สมาคมอยากจะชี้แจงบ้างเพราะว่าโอเคมันเป็นปัญหาอยู่แล้ว
ถึงเกิดการ พูดคุยกันในอีกฝั่งนึงก็บอยแบบนึง ฝั่งสมาคมบอกแบบนึง นะครับ ยังยังยังอยู่ครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ประเด็นมันคือว่าอันนี้อันนี้หยุดแล้วใช่ไหมหยุดหยุดออก อากาศเลย อ๋อ เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ นะครับว่าการจัดการแข่งขันจะเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงนะครับส่วนเรื่องของครับ
อนาคตเนี่ยก็อย่างที่เฮียต่ายบอกนะครับว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงจะได้มาชี้แจงกันอีกนะครับ ประเด็นวันนี้ครับครับ
เราเน้นเรื่องของเรื่องของลีกก่อน บาสเกตบอลลีกก่อนนะส่วนเรื่องของการบริหารทีมชาติหลาย ครับ
ข้อความส่งมาเนี่ยผมก็จะพยายามนะครับหยิบถามให้ในบางคำถามได้เท่านั้นจริงนะครับ
หลุดตรงไหนไปเนี่ยขออภัยเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเรามาคุยกันใหม่เรื่องของทีมชาติ
นะครับเอาฝากอะไรถึงแฟนบาสเกตบอลในช่วงท้ายหน่อยครับพี่ต่ายครับ ครับก็ก็ขอบคุณนะคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่
ว่า ผมมาวันนี้เนี่ยมามาแจงข้อสงสัย นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ที่มองผมมอง นะครับ ไม่เคย ครับ
มองประโยชน์ตัวเองเลยนะครับ ทีมอะไรต่างๆผมผมก้าวข้ามไปหมดแล้วแหละนะครับ ผมประสบความ
สำเร็จ มามาทุกอย่างแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ที่เป็นปัญหาตอนนี้เนี่ยผมผมเรียนนะครับว่าผมทำ
ตามหน้าที่อยู่ นะครับ แต่จุดประสงค์ผมอยากทำให้บาส บาสดี นะครับ ทุกอย่างเป็นระบบนะ
ครับแล้วก็เดินไปอย่างมั่นคงนะครับถูกต้องทุกอย่างนะครับก่อนที่จะพ้น วาระนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ผมยืนยันนะครับว่าจะพยายามใช้เวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้ทำบาสให้ให้ทำบาสของประเทศให้ดีที่
สุดครับครับยืนยันตามนี้ครับ ครับ อันนี้ถามจากใจนะคนนอกจริงๆ เคลียร์กันได้ไหมพูดถึงว่าถ้ามันเป็น
ปัญหา เคลียร์กันได้ไหมครับถ้าพูดถึงว่าเพื่อให้ ใช่ครับ เคลียร์ได้ครับเคลียร์ได้แต่ว่าผมต้องทำ
หน้าที่ของผมก่อน อ๋อก็หมายความว่าก็ก็ยังยังเปิดกว้างที่จะมาพูดคุยกันโอ้ยผม เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ผมไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมครับผมอุ้มกันมาเพื่อนกันคุยกันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้
แข่งขันตรงนี้ไป ก็เลยเป็นที่มาว่าไทม์ไลน์มันอาจจะทับซ้อนกันในบาง ผมต้องทำตามหน้าที่ผม
ไปแกล้งเขาไหมไปอะไรยังไงไหมนะฮะไม่มีหรอกครับ
ถ้าทำไปเพื่ออะไรล่ะในเมื่อทุกอย่างผมก็มีครบอยู่แล้วนะครับก็ไม่อยากจะไปคุย
ผมรักทุกคนแหละ แต่ว่าบางครั้ง โดยตำแหน่งและหน้าที่เนี่ย
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำในที่มันขัดใจ นะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย
มันสมาคมเนี่ยมันเป็นของประเทศ มันไม่ใช่ของผมหรอก นะครับ
ฉะนั้นเนี่ย มาแล้วก็ต้องไปทำไม่ได้เราก็ต้องไป
ทำไม่ดีเราก็ต้องรู้ตัวเราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ
ทั้งชีวิตผมก็อย่างนี้ครับผมพิจารณาตัวเองตลอด
ผมไม่โทษคนอื่นหรอกนะครับ อยู่ไม่นานแล้วครับ
ครบวาระนี้แหละ คืออยู่นานแล้วมันหมดภูมิจริงๆ
มันบางทีมันก็ไฟมันก็ตกนะนะครับ แต่ว่า หลังจากนี้ก็คงจะ
มีความสุขในการที่จะจะช่วยวงการบาสเกตบอลตลอดไปครับ ครับ
อะก็คงจะได้คุยเนื้อหาได้ประมาณนี้แล้วก็คำถามไหนกับทั้งสองท่านที่ผม
ต้องถามตรงนี้ก็ขออภัยนะครับอาจจะไม่แน่ใจว่า
มีตรงไหนก้าวล่วงหรือเปล่านะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
คนในวงการบาสเกตบอลที่เข้ามาดูตรงนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาส
เราคงจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์กันว่าพูดคุยกันอีกแล้วก็ขอให้ปัญหาทุกอย่าง
จะเป็นปัญหาในเชิงความขัดแย้งหรือว่าอะไรก็ตามหรือระเบียบ
ก็อยากให้คุยและอธิบายกันเข้าใจนะครับซึ่งก็เชื่อว่า
ก็คิดว่าคงจะเคลียร์กันได้นั่นแหละ นะครับผม ก็หวังว่าครับครับครับ
การดำเนินการจัดการแข่งขันบาสเก็ตบอลมันจะดำเนินไปด้วยดี
เพราะมันส่งผลกับทีมชาติแน่นอนนะครับเราก็หวังให้ทีมชาติครับครับ
ประสบความสำเร็จนะครับในกีฬานี้วันนี้หมดเวลานะครับ
เราสามคนไลน์พร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ